ช่วงแรกนะคะวันนี้เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของน้องหมาหน่อย
หลายคนบอกว่าน้องหมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตว์แล้วก็แสนรู้มากเลย
เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของเจ้าน้องหมาชิวาว่าตัวนี้นะคะ
น่ารักจริงเลยเชื่องเชื่องไม่มีเสียงไม่เห่าไม่อะไรไม่ทำอะไรเลยยืนเฉย

หล่อ

อยากจะเดินหลงไปแถวนั้นถึงแม้ว่าหลงทางเนี่ยยังหาเจอนะ

เห็นไหมคุณน้องคือนิ่งมากเลย
น้องนี่ไม่เห่าไม่สนไม่ดื้อไม่ทำอะไรทั้งนั้น

ไปคุยกับเจ้าของสิคะคุณ
เจ้าของเขาคือใครรู้ไหม
คนสวยที่อยู่ข้างน้องที่ยืนอยู่ข้างน้องตาต้านี่แหละ

คุณแพรวาบอกว่าน้องตาต้าเนี่ยเป็นหมาที่เรียบร้อยมากนะ
เวลามาทำงานตัวเองเขาไปทำงานเป็นเอ็มซีไปออกบูธต่างอะไรแบบนี้
ก็จะพาน้องตาต้าไปด้วยประจำเลย

โอ้โหตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้วน้องใบตอง
เดี๋ยวไปฟังเจ้าของน้องตาต้าเขาเล่าถึงน้องตาต้ากันหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้เลี้ยงมาจะเข้าปีที่ห้าแล้ว
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปทำงานก็จะเอาไปด้วยเพราะว่าน้องไม่ดื้อเรียบร้อยมากไม่เห่า
จะเห่าแค่แบบเวลาคนแบบมาใกล้แล้วเขาตกใจเขาจะแบบ
แค่ทีเดียว แค่นี้ค่ะ แต่ทุกทีแบบเวลาถ้าเกิดว่าทำงานอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็จะนั่งรอนั่งดูเป็นพิตตี้บอยสงสัยอยากเป็นพิตตี้บอยค่ะ
แล้วเวลาแบบชอบแต่งตัวชอบเจอคนเยอะเวลาเจอคนเยอะแล้วแบบจะเริงล่าอยู่คนเดียวจะหงอย
อันนี้เป็นแบบว่าสังคมเลยชอบมากชอบคนเยอะ
น้องตาต้าชอบคนเยอะอยากเป็นพิตตี้บอยนะคะด้วยความน่ารักเชื่องชอบน้องหมาใช่ไหมคุณชนะ
ชอบคนนี่แหละครับ ไม่น่าถามเลย
ก็นี่ไงคุณแพรวาเลี้ยงตาต้าใช่ไหม

อยากให้มาเลี้ยงคุณชนะ

น้องตาต้าเนี่ยน่ารักมากเลยคือเวลาน้องมานั่งรอเจ้าของทำงานเนี่ยคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาพบเห็นก็จะมาขอถ่ายรูป
มาถ่ายรูปน้องตาต้ากันเอาไว้ด้วยความน่ารักความเชื่องของน้องตาต้าเนี่ยก็ทำให้น้องตาต้าเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ
แล้วก็ทำให้เจ้าของเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเนี่ยแบบน่ารักมากเวลาพาไปไหนแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ก่อกวนไงคือไป ทำงานด้วยกันได้เอา ไปไหนก็ไปด้วยตลอดเลยเชื่องมากแสนรู้มากๆเห็น แบบนี้อืม ครับครับ
เชื่อนะถ้าเกิดว่าคุณชนะเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้คุณต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแน่
ขอเบอร์น้องแพรวาเขา จะถามวิธีการเลี้ยงหมา ไม่ได้ว่าจะมาถ่ายรูปตาต้า ใช่
เลี้ยงยังไงให้เลี้ยงได้ดีเหมือนน้องตาต้า
เพราะส่วนใหญ่เวลาเราเลี้ยงแล้วเนี่ยนะมันก็รักจะหนีเราไป
ใช่ ต้องมีเคล็ดลับเลยต้องขอปรึกษาเขาเป็นการส่วนตัว
ต้องดูให้ดีเลี้ยงไม่ดี
อยากรู้ไหมน้องแพรวาเขาพาน้องตาต้าไปที่ไหนบ้าง

ถ้าเกิดใครเจอก็ลองไปขอน้องแพรวาเขาถ่ายรูปน้องตาต้าดูได้
น้องเขาเชื่องไม่กัดด้วยน่ารัก
อารมณ์ดีแล้วนะตั้งฉายาอะไรก็ได้ไม่โกรธ
ไม่กอดอะไรก็ได้

ชื่ออะไรก็ส่งมาสบายจิตสบายใจยังไง